ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เมื่อวานนี้พอรู้ข่าว

ในใจภาวนาเลยบอกขออย่าให้ใครเป็นอะไร

เพราะว่านักบินสามารถดีดตัวออกมาจากเครื่องลำนั้นได้ทัน
ไปดูภาพวินาทีตอนเกิดเหตุกันค่ะ

จะบอกว่านักบินเนี่ยสติดีมาก

เจ็บถึงขั้นว่าเจ็บซี่โครงเนี่ย
หัก แขนหัก

ตอนนี้รายงานข่าวล่าสุดปลอดภัยแล้วนะคะ
นักบินที่สามารถดีดตัวออกมาได้เนี่ย
คือเรืออากาศปกรณ์เรืออากาศเอกปกรณ์พิสิทธิศาสตร์นะคะ

มาตกตรงนี้แหละก็คือกลางทุ่งนาของชาวบ้าน
โอ้โหชาวบ้านเนี่ยรีบไปให้การช่วยเหลือเบื้องต้นเลย
ก็เป็นกลางทุ่งนาของชาวบ้านเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ปรากฏว่าตัวเครื่องบินเกิดเพลิงลุกไหม้นะเห็นไหม
โอ้โหไร่นาชาวบ้านก็ไหม้หมดสิครับแบบนี้
ใช่ค่ะนะคะพอไฟไหม้แบบนี้แน่นอนว่าก็ต้องมีการประสานรถดับเพลิงมานะคะ
ฉีดน้ำสกัดแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันค่ะ
มีการปิดกั้นพื้นที่ตรงนี้ไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปเพราะกลัวเรื่องของความปลอดภัย
กลัวว่าชาวบ้านเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นต้นสังกัดก็คือพลอากาศตรีประภาสสอนใจดี
เป็นโฆษกของกองทัพอากาศบอกว่าเครื่องบินลำที่เกิดเหตุเนี่ย
สังกัดฝูงบินหนึ่งศูนย์สามกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชศรีมา
ได้มีการฝึกบินในภารกิจการบินขับไล่ขั้นมูลฐาน
โดยเป็นเครื่องบินหมายเลขหนึ่งของหมู่บินที่สอง
เรื่องราวที่เกิดขึ้นโคศกของกองทัพอากาศบอกว่า
รายงานให้ผู้บัญชาการ กองทัพอากาศเนี่ยทราบเรื่องแล้วนะคะ
ผู้บัญชาการฐานอากาศเนี่ยท่านก็เลยสั่งการให้
คณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุกองทัพอากาศเนี่ย
เดินทางลงพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบความเสียหาย
แล้วก็สาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะคะ
โอ้เคราะห์ดีมากเลยนะคะที่ไม่มีใครเป็นอะไร
แต่ว่าอายุของมันเนี่ยนะฮะก็เริ่มเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว

มันเนี่ยอายุการใช้งานสี่สิบปีแล้วจนถึงวันนี้นะ